ไม่รู้ว่าเป็นที่น่ารักของใครหรือเปล่า
นั่นก็คือจิ้งจกกับตุ๊กแกค่ะน้องใบตอง

แยกออกไหมระหว่างเสียงจิ้งจกกับเสียงตุ๊กแก่

นี่นี่นี่นี่นี่